สนานกันมามากมายแล้วนะจ๊ะหลายคนคงจะหิวแล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมท้องคุณให้ดีจะพาไปหาเมนูอร่อยทาน
ที่จังหวัดพยาว มาที่พะเยาแล้วนะเราไม่กินหรอกจาน พะเยา
เล็กเรากินแบบเป็นถาดเลยค่ะคุณ

ไม่ผิดจ้าไปกินกันเลยร้านนี้เด็ดจริงค่ะ
ส้มตำอีสานแท้แต่ร้านนี้อยู่ที่พยาวนะเจ้า
ร้านนี้ชื่อว่าบ้านสวนเชอแตมสองค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขามีเมนูเด็ดมากมายดังป้ายร้าน
แล้วก็เมนูที่ให้เห็นกันไปแล้ว
ส่วนนี้ก็คือหน้าตาเมนูของร้านนี้มีทั้งตำถาดผีทะเล ก็มีเฮ้ย
ตำเห็ดเพาะก็มีเด็ดมาก
บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเพราะเวลาเขาเสิร์ฟนี่คุณผู้ชม
เขาเสิร์ฟมาเป็นถาด พร้อมกับเครื่องเคียง ค่ะ
มีทั้งหมูยอขนมจีนปลาหมึกกุ้งตัวโตปูตัวใหญ่
โอ้โห จัดแน่นมาเต็มถาดนะจ๊ะ
รับรองเลยว่าใครได้ทานแล้วนี่อร่อยเหาะ
เออเลิศจริงนะคะ
ส่วนใครอยากจะไปก็ไปได้นะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนู้นเลย
ร้านอยู่ที่ถนนรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่พยาวก็มีเมนูอาหารอีสานหลายอย่างเลยนะจ๊ะ
อร่อยแบบกรุบนะถ้าเป็นส้มตำเห็ดเผาะนะคุณเนาะ อร่อยอร่อยค่ะ
น้ำลายไหลน้ำลายแตกจวดเลยคุณค่ะ
มาแล้วเบิงติลาเบิงติลาผสมผสานกันเนอะ
อาหารอีสานอาหารซีฟู้ดมาหมดเลย
โอ้โหน้ำลายไหลกันแล้วคุณผู้ชม